มาถึงนี่ดีกว่าครับต้นหอมดีดาครับ

ดวงดีตั้งแต่ต้นปีสำหรับสาวแซ่บพริกยกสวนเลยเดียว

แล้วก็ที่บริษัทโพลิพัสเมื่อวานนี้ครับก็ได้ไปเจอ
หมอลักษณ์ฟันธงที่อัดรายการทอล์กทะลุดาวอยู่ก็เลยขอฟันธง
ว่าดวงปีนี้เป็นอย่างไรงานนี้ไปดูคลิปกันดีกว่าไปชมครับ

คือถ้าเกิดผู้ชายคนไหนนะเข้ามาในช่วงนี้แล้วแล้วจริงจัง
แล้วก็มันจะเกื้อกูลส่งเสริม แล้วก็หนุนกันให้รวยสำเร็จ

ดวงแบบนี้ต้องมีแฟนเด็กหรือว่าแฟนที่อายุกว่า
เดี๋ยวก่อน เด็ก ที่หนูจะได้นี่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ไหมคะหมอ ยิ่งใหญ่นะผู้ชายอะ อะไรนะ เออ

แฟนของ ต้นหอมเนี่ย

คือเป็นคนคืนกามา
ว่านี่หนูต้องเตรียมตัวรับมือเลยใช่ไหมคะ
อ๋อหนุ่มพร้อมอยู่ตลอดเวลา โอเค